ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็หลายวันที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะคะ
อีกหนึ่งเรื่องที่จับตามองตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
ก็คือเป็นเรื่องของการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงของคุณโตโน่นะคะ
ซึ่งตั้งแต่เมื่อวานหลายวันที่ผ่านมาจนกระทั่งช่วงเช้า
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปเกาะติดเรื่องนี้
อย่างล่าสุดนะคะเดี๋ยวชมพู่ขอเปิดยอดก่อน
ยอดบริจาคล่าสุดตอนนี้สดนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาที

ยอดบริจาคในการช่วยเหลือโรงพยาบาลทั้งไทย
แล้วก็ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านจากเดิมที่คุณโตโน่
ตั้งเป้าโครงการไว้ที่ สิบหก ล้าน ตอนนี้ทะลุไปกว่าโอ้โห
เป็นเท่าตัวเป็นเท่าตัวเอาใจช่วย
เพราะตอนนี้คุณโตโน่ลงน้ำไปแล้วในระยะแรก
แล้วก็แวะพักขึ้นไปที่ฝั่งแล้วหนึ่งรอบ
เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นอย่างไรกับโครงการนี้
คนไหว้หลายคนให้ระยะทางทั้งหมดกว่าสิบห้ากิโลเมตรนะฮะ

ติดตามกับคุณจิมรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา

ครับคุณผู้ชมครับเพียงเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ
จากจุดแรกตรงบริเวณท่าน้ำลานพญาศรีสตนคราช
ตรงนี้นะครับสาราแสงสิงแก้ว ระยะทางรวมประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับ
ใช้เวลาเพียงประมาณยี่สิบนาทีจากการไหว้จากจุดแรกมาถึงจุดนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับทางอ่าคุณโตโน่นะครับได้ทำการอ่า
เพื่อ ทำกิจกรรมร่วมกับประชาชน
เดี๋ยวให้ทีมงานแพนกล้องไปยังฝั่งนู้นครับ
จะเห็นว่าตอนนี้นะครับคุณโตโน่หลังจากที่ได้ทำกิจกรรม
ร่วมกับประชาชนที่มายืนเฝ้าบริเวณ สาราแสงสิงแก้ว
หลังจากนั้นก็ได้เดินลงมาที่บริเวณท่าน้ำอีกครั้ง
เพื่อจะเตรียมว่ายน้ำจากบริเวณสาลาแสงสิงแก้วนะครับ

เพราะว่าจุดนี้คุณโตโน่แล้วก็ทีมงานหนึ่งคนไหว้
หลายคนให้นะครับจะทำการว่ายน้ำข้ามไปยังฝั่งของประเทศลาวนะครับ
โดยจะทำการขึ้นฝั่งที่วัดพระธาตุศรีโคตะบองนะครับ
ซึ่ง ตรงนี้นะครับจะใช้
คาดว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงในการไหว้นะครับ
แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมได้พูดคุยกับทีมงานของคุณโตโน่นะครับ
บอกว่ากระแสน้ำในวันนี้ครับค่อนข้างที่จะเป็นใจนะครับ
กระแสน้ำไม่ได้แรงอย่างที่คิดแล้วก็มีน้ำช่วยดัน
ทำให้การว่ายน้ำในวันนี้ค่อนข้างที่จะเร็วกว่าเวลาที่คาดเอาไว้นะครับ
ภาพคุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี่เป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศสดที่บริเวณสาราแสงสิงแก้ว
โดยจะมีคุณโตโน่นะครับที่สวมชุดผ้าไหมจากชาวจังหวัดแพร่นะครับ

และตอนนี้นะครับคุณโตโน่จะได้ทำการ ลง ว่ายน้ำอีกครั้ง
ตรงบริเวณท่าน้ำแสงสิงแก้วเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศสดไปด้วยกันเลยตรงนี้นะครับ
ตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นจุดไฮไลท์ที่ทางคุณโตโน่
แล้วก็ทีมงานหนึ่งคนไหว้หลายคนให้จะทำการไหว้ข้ามไปยังฝั่งประเทศลาวนะครับ

คุณโตโน่จะใช้เวลาอยู่ที่ประเทศลาวประมาณสามชั่วโมง
ทั้งมีการทำกิจกรรมไปที่โรงพยาบาลแขวงคำม่วน
รวมถึงพักรับประทานอาหารแล้วก็นอนพักผ่อนนะครับ

หลังจากที่พักเสร็จแล้วนะครับคุณโตโน่ก็จะ นั่งรถไปบริเวณหาดนาเมืองนะครับ
เพื่อที่จะทำการไหว้กลับมาตรงบริเวณจุดเริ่มต้น
นั่นก็คือบริเวณท่าน้ำของลานพญาศรีสตะนาคราชจังหวัดนครพนมนะครับ
ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับจะเห็นว่าคุณโตโน่
ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้ช่วยลอยตัวได้
โดยตอนนี้คุณโตโน่กำลังลงไปยังบริเวณท่าน้ำนะฮะ
เพื่อที่จะทำการไหว้ข้ามมายังฝั่งประเทศลาวนะฮะ
ผมจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศสดไปพร้อมกันตรงนี้เลยนะครับ
นี่นะครับอย่างที่ผมบอกครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ผมได้คุยกับทีมงานของ คุณโตโน่นะครับ
บอกว่าในวันนี้นะครับ กระแสน้ำในแม่น้ำโขงค่อนข้างที่จะเป็นใจนะครับ
แม้ตลอดทั้งวันตลอดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับจะมีฝนตกลงมาโปรยปลายเพียงเล็กน้อยนะฮะ
กระแสน้ำค่อนข้างที่จะนิ่งพอสมควรแล้วก็กระแสน้ำช่วยดันให้คุณโตโน่นะครับ
ว่ายได้ค่อนข้างที่จะเร็วซึ่งคาดว่าในวันนี้นะครับ
หลังจากที่ไหว้ข้ามไปประเทศลาวแล้วก็ข้ามไหว้ข้ามกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ
จะใช้เวลาเร็วกว่าที่คิดซึ่งคาดว่าจะถึง ฝั่งประเทศไทยประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับทางคุณโตโน่จะทำการ ลงน้ำอีกครั้งนะครับ
พร้อมกับทีมงานนะครับ ซึ่งอยู่ข้างล่างนะครับจะเป็นจะเป็นส่วนหนึ่งจะเป็นทีมงานของคุณโตโน่
แล้วก็ส่วนที่ใส่เสื้อชูชีพนะครับจะเป็น ของชมรมนกเป็ดน้ำจังหวัดนครพนมนะครับ
ที่มาร่วมช่วยไหว้ในครั้งนี้ด้วยนะครับแต่ว่าการไหว้ไปที่ฝั่งประเทศลาวนะครับ
จะเป็นเพียงแค่คุณโตโน่แล้วก็ทีมงานของหนึ่งคนไหว้หลายคนให้เท่านั้นนะครับ
ที่จะทำการไหว้ข้ามไปนะครับซึ่งทีมงานของคุณโตโน่นะครับ
เท่าที่ผมทราบมานะครับจะประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับ
คุณโตโน่ที่จะเป็นคนว่ายนำแล้วก็จะมี ครูสอนว่ายน้ำที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในบริเวณแม่น้ำโขงนะครับ
อีกสี่ท่านไหว้ประกบไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีเรือขยักอีกสี่ลำนะครับ
คอยดูแล โดยรอบนะครับแล้วก็จะมีเจสสกีอีกประมาณเจ็ดลำนะครับ
ที่ดูดูรอบนอกอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายหลายคนบอกว่า
ว่ายน้ำของคุณโตโน่คันนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนครับเพราะว่ามีทีมงานมืออาชีพคอยดูแลตลอด
การว่ายน้ำในครั้งนี้นะครับและนี่ครับคุณผู้ชมครับภาพที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ
คุณโตโน่กำลังจะ ลงว่ายน้ำอีกครั้งตรงบริเวณท่าน้ำ
สาราแสงสิงแก้วนะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำการ อ่า
ไหว้ข้ามไปยังประเทศลาวตรงวัด พระธาตุศรีโคตะบองนะครับ
นี่นะครับนี่นะครับโดยมีทีมงานชมรมของนกเป็ดน้ำ
จังหวัดนครพนมนะครับคอยส่งตรงบริเวณท่าน้ำตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกนะครับจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้างเป็นจุดไฮไลท์
เพราะว่าจะเป็นจุดที่คุณโตโน่นะครับจะว่ายน้ำข้ามไปยังที่ฝั่งของประเทศลาวนะครับ
ซึ่งถ้าหาก ตัวของคุณโตโน่ถึงฝั่งที่ประเทศลาวนะครับ
ทีมข่าวของเราจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ผมจิรายุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลาแสงสิงแก้วจังหวัดนครพนมครับ